อันเชิญเท่าดอกไม้จันทร์ในภาคกลางและภาคตะวันออก
ก็จัดขึ้นท่ามกลางความอาลัยของพระศกคณิกรนะครับ
โดยเฉพาะในพื้นที่แห่งพระเมตตาพื้นที่แห่งพระบรมี
นั่นก็คือที่ประจวบคลีขันหน้าวังไกลกังวล
มีการทำพิธีลอยเท่าดอกไม้จันทร์กลางทะเลหน้าวังไกลกังวลด้วยนะครับ
ที่บริเวณท่าเทียบเรือเฟอรี่หมู่บ้านเขาตะเกียบ
อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริคัน
นายพันลบสิงหะเสนีผู้ว่าราชการจังหวัด
พร้อมด้วยข้าราชการพ่อค้าและประชาชนกว่า หนึ่งพัน คน
ร่วมกันอัญเชิญพระโกรธและถุงบรรจุเท่าดอกไม้จันทร์
ในงานพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
จากประชาชนนับแสนคนของทุกอำเภอ
ลงเรือตรวจการตำรวจน้ำอัครราชวราธรแปด
แล่นออกจากฝั่งไปยังกลางทะเลบริเวณหน้าวังไกลกังวล
จากนั้นจึงทำพิธีลอยเท่าดอกไม้จันทร์ท่ามกลางบรรยากาศที่โศกเศร้า
ซึ่งหลังจากเสร็จพิธีแล้วก็ได้อันเชิญพระโกรธ
และถุงบรรจุเท่าดอกไม้จันทร์ไปเก็บรักษาไว้ที่วัดคลองวานพระอารามหลวงครับ
ไม่ต่างจากที่บริเวณท่าเรือแหลมเทียนจังหวัดชนบุรีนะครับ
นายพักครทรเทียนชัยผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานอัญเชิญพระโกรธ
และถุงบรรจุเท่าดอกไม้จันทร์ทั้ง สิบเอ็ด อำเภอ ไปลอยทะเลบริเวณหน้าอ่าวสัตหีบ
โดยมีตัวแทนของข้าราชการทหารตำรวจเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก
ด้านพลเรือโทบรรจบโพแดงผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่งกองทัพเรือ
ได้ให้การสนับสนุนเรือสามลำเข้าร่วมพิธีครั้งนี้
ประกอบด้วยเรือหลวงตากศิลป์เรือหลวงคีรีรัฐและเรือตรวจการสองสามหก
เพื่อทำพิธีลอยเท่าดอกไม้จันทร์ในพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพอย่างสมพระเกียรติครับ
ส่วนที่สาราร้อยปีตราดลำลึก
หน้าสารากลางจังหวัดตราดนะครับ
นายประเสริฐลือชาธนานนท์ผู้ว่าราชการจังหวัด
เป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศล
อันเชิญเท่าดอกไม้จันทร์ไปยังเรือหลวงแกลงของกองทัพเรือ
เพื่อไปลอยในทะเลตราดบริเวณช่องเกาะช้างกับอำเภอแหลมงอบ
ซึ่งหลังจากทำพิธีลอยเท่าดอกไม้จันทร์แล้ว
เรือหลวงแกลงได้เวียนซ้ายแสดงความอาลัยสามรอบ
ท่ามกลางความเศร้าโศกของผู้เข้าร่วมพิธีครับ
ส่วนที่จังหวัดนครนายกนะครับเหล่าข้าราชการทหารตำรวจเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่และประชาชน
กว่า สามพัน คน พร้อมใจกันเข้าร่วมพิธีอัญเชิญเท่าดอกไม้จันทร์
จากพระเมลุมาตรจำลองบริเวณสารากลางจังหวัด
มายังเขื่อนขุนด่านปราการชน
โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยนายนัทพงศ์สิริชนะผู้ว่าราชการจังหวัด
เป็นประธานนำขบวนเรือสองลำอันเชิญเท่าดอกไม้จันทร์ไปลอยยังบริเวณเหนือเขื่อน

เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้า
สร้างขึ้นเพื่อเก็บกักน้ำในช่วงหน้าฝนและไว้ใช้ในช่วงหน้าแรง
และบริหารจัดการไม่ให้เกิดน้ำท่วมและน้ำแล้งทั้งในช่วงหน้าฝนและช่วงฤดูร้อนครับ
เช่นเดียวกับนายพรพฤษเพ็ญภาสผู้ว่าราชการจังหวัดสะแก้ว
เป็นประธานในพิธีอันเชิญเท่าดอกไม้จันทร์ไปลอยที่อ่างเก็บน้ำท่ากระบาก
โดยทำพิธีเก็บเท่าดอกไม้จันทร์จากพระจิตกาธานพร้อมประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล
ก่อนจะเคลื่อนขบวนไปลอยเท่าดอกไม้จันทร์โดยพร้อมเพลียงกัน
สำหรับอ่างเก็บน้ำท่ากระบากเป็นแห่งนี้นะครับในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงมีพระราชดำริให้สร้างขึ้นเมื่อปี สองพัน
เพื่อจัดหาน้ำให้ราศดรสามารถเพาะปลูกได้ทั้งในช่วงหน้าฝนและหน้าแรง
อีกทั้งพระองค์ยังเคยเสด็จพระราชดำเนินมาทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่อ่างเก็บน้ำท่ากระบากเมื่อปี สองพันห้า
จึงนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้แก่ชาวบ้านในพื้นที่ครับ
ร่วมพิธีอันเชิญพระโกรธและเท่าดอกไม้จันทร์

ด้วยเรือของอุทยานแห่งชาติทัพลาน
และอุทยานแห่งชาติปางศรีดา
รวมทั้งเรือบรรเทาสานภัยเขตสาม
ซึ่งในระหว่างที่อันเชิญเท่าดอกไม้จันทร์

ก็พบว่าเท่าดอกไม้จันทร์และดอกไม้ที่โปรยลงไป
เกาะกลุ่มกันเป็นตัวอักษรไทยเลขเก้า
สร้างความปลื้มปิติแก่ผู้เข้าร่วมพิธีเป็นอย่างมาก

เป็นลักษณะเหมือนเลขเก้าไทยเลยนะครับ

นางฉัตรพรราชดุษฎี
หัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจและประชาชน
เข้าร่วมพิธีอันเชิญเท่าดอกไม้จันทร์
ในพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
ลงเรือประมงจากท่าเทียบเรือคลองหัวตาล
ตำบลหาดเจ้าสำรานอำเภอเมือง
เพื่อไปทำพิธีลอยกลางทะเล
ห่างจากชายฝั่งหาดเจ้าสำราญประมาณ สาม กิโลเมตร
โดยมีขบวนเรือประมงชาวบ้าน
ร่วมทำพิธีกว่า หนึ่งร้อย ลำครับ